คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้ค่ะ
มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อปู่ฤษี
แล้วก็ไปรดน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาหา
คือในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะเหมือนมีอาการแปลก
พอคนที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อปู่ฤษีคนนี้รดน้ำลงไป
สงบลงเฉยเลยเดี๋ยวไปดูภาพค่ะ สาธุสาธุนะฮะสาธุครับ
ใครเข้ามาแล้วช่วยกันสาธุนะครับ ปู่ฤาษีป้อมบำเพ็ญ บารมีนะฮะสาธุสาธุนะฮะสาธุครับ
เข้ามาแล้วสาธุครับ เข้ามาแล้วสาธุนะครับ เข้ามาแล้วสาธุนะครับ

นั่นคือคนที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อปู่ฤษีนะคะ

ระหว่างทางเนี่ยคือลูกศิษย์ลูกหา
เทน้ำราดตามถนน
พอผู้ปู่ฤษีคลานไปถึงสถานที่ที่คล้ายกับเป็นสำนักนะคะ

ที่มีอาการแปลกทำท่าแปลกแล้วก็กรีดร้องออกมา
พ่อปู่ฤษีก็เลยรดน้ำมนต์ไปที่ผู้หญิงคนนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็สงบลงเลย
นี่ค่ะครับเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าเป็นพ่อปู่ฤษีนะคะ

แล้วนอกจากภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
พ่อปู่ฤษีเหมือนกับหยดน้ำตาเทียนนี่

เหมือนกับไม่รู้สึกอะไรไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวดไม่ร้อน
มีการโปรยดอกไม้ให้กับลูกศิษย์ที่มาร่วมพิธี

คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ว่าที่ไหนยังไงพิธีกรรมอะไร
แต่เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะตรวจสอบให้เพิ่มเติมนะคะ
แต่ก็เป็นคลิปที่คนเข้าไปดูเยอะแล้วก็แชร์กันเยอะตอนนี้